ใต้กันเลยคุณผู้ชมพาไปที่เบตง

เดี๋ยวพาไปกินไก่แต่ว่าพาไปดูงานก่อน
เพราะว่าเขามีพิธีกรรมอันเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ค่ะ

แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าเนี่ยเป็นความสามารถเฉพาะตัว

คุณผู้ชมเอามาให้ดูกันเรื่องราวของพิธีกรรมนะคะ
พี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนในอำเภอเบตงจังหวัดยาลา
เขามารวมตัวกันที่บริเวณหน้าสารเจ้ามูลนิธิอำเภอเบตง
เพื่อร่วมกันหามเกี้ยวแห่องค์พระค่ะ
ในงานสมโพธิและแห่เจ้ามูลนิธิอำเภอเบตงประจำปี
ห้าร้อยหกสิบหก นะคะ งานใหญ่นะเนี่ย
งานใหญ่มากเขาจะแห่ไปรอบเบตงเลยรอบเมืองเบตงเลย
เพื่อให้พี่น้องประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวเนี่ย
ไปกราบไหว้สักการะบูชาเสริมสิริมงคล
พร้อมทั้งมีการปัดเป่าสิ่งอัปมงคลสิ่งชั่วร้ายให้ออกมาจากบ้านเรือนด้วย
คนมาร่วมงานกันเต็มไปหมดแบบนี้
และอีกหนึ่งพิธีกรรมของงานก็คือการประกอบพิธีลุยไฟที่เราเห็นกันไปค่ะ
แบบนี้นะบริเวณนี้ตรงนี้เขาจะก่อกองไฟ
แล้วหลังจากนั้นนะคะเมื่อคนหามเกี้ยวนำพระองค์พระ
เนี่ยกลับเข้ามาบริเวณหน้าศาลจำนวนครบเก้ารอบหลังที่ไปแห่มานะ ก็จะมี ครับ
ม้าทรงเนี่ยเปิดทางเป็นผู้นำลุยไฟ แล้วก็ตามมาด้วยผู้หางเกี้ยว โอ้นี่ไง
ม้าทรงเนี่ยไม่ใช่ม้าจริงนะคะเป็นคนที่เขาเรียกว่าม้าทรง ใช่ค่ะ เป็นคนทรงนั่นแหละ
แล้วก็จะเป็นคนลุยเปิดทางก่อน เปิดทางเนี่ยตามมาด้วยผู้หามเกี้ยวแบบนี้ค่ะ ลุยแล้วน้องใบตอง
ซึ่งการประกอบพิธีลุยไฟนี้นะคะจะทำหลังจากการที่แห่เจ้าองค์เจ้ากลับมาแล้ว
ซึ่งเชื่อกันว่าเมื่อนำเจ้าออกจากศาลเพื่อไปโปรดพี่น้องประชาชนแล้ว
สิ่งไม่ดีหรือสิ่งอัปมงคลอาจจะติดกลับเข้ามาที่ศาล
ก็เลยต้องมีการลุยไฟกันแบบนี้เพื่อเหมือนเป็นการชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีสิ่งอัปมงคลเนี่ยให้มันออกไปให้หมดเลย
โดนไฟเผาผ่านสิ่งที่ไม่ดีออกไปไง

แล้วอย่าได้ไปเล่นไปทำเองนะคุณผู้ชมอันนี้ย้ำกันตรงนี้นะ

อย่างถ้าเป็นผมสมมุติง่ายไปเดินก้าวข้ามกองไฟอย่างนี้

เป็นไรก้าวต่อไปโอ้ไม่เป็นจุน

ใจคอไม่ค่อยดีกลัวไหม้เป็นจุน